เดี๋ยวข่าวนี้ผมให้คุณอาริยาเล่าต่อได้ไหม
ดอกมุราคามิอะไรเนี่ยนะฮะ

แบบนี้เขาฮิตมากเลยนะคุณสืบสกุล
เราก็เคยเห็นดอกไม้แบบนี้ที่ยิ้ม

แล้วที่วัยรุ่นเนี่ยบางคนแต่งตัวเป็นหลักหมื่นหลักแสนเลย
ที่เขาไปสำรวจราคาผมนึกว่าคลิปนั้นเขาดูแต่เรื่องของราคาเสื้อผ้าของเด็ก
ใช่คือมันส่องถึงแฟชั่นด้วยไง
แล้วพอรู้ราคาไอ้ดอกไม้ที่เราเห็นธรรมดาที่เป็นสีมีหลากสี

ราคามันพันกว่าบาทเกือบสองพันเลยคุณ

ใช่ คือเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่เข็มกลัด
แต่มันมีคุณค่าทางจิตใจ
อันนี้คนที่เขาบอกเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราจะเล่าประวัติให้ฟัง
แต่ตอนนี้จะบอกว่ากระแสความคิดนี้มันลามไปเยอะแล้วค่ะ
ลามไปถึงขั้นเอาดอกมุราคามิติดจีวรพระนะคุณ
ติดจีวรพระ ใช่มันไปถึงขนาดนั้นแล้วไปติดที่บาท
คุณผู้ชมโทษทีเอาไปติดที่บาทแล้วก็บินทบาทนะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยไหมว่าเป็นยังไง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะมีคนเขาแชร์เออเรื่องราวแบบนี้
เขาบอกว่านี่แหละฮะมีการถักมีการทอขึ้นมาเป็นผ้าคลุมบาทใช่ไหม
แล้วก็มีเจ้าดอกมุราคามิติดลงไปด้วย
ภาพนี้ถูกเผยแพร่ผ่านผู้ใช้เฟซบุ๊กนะฮะเก่งระวัตร
ซึ่งกำลังบวชเป็นพระอยู่พร้อมกับเขียนข้อความใต้ภาพว่าค่ะ
อาตมาพอจะไปบินทบาทที่สยามได้หรือเปล่าโยม
ความคิดเห็นของชาวเน็ตแน่นอนแล้วฮะแบ่งเป็นสองฝ่าย
ก็ชื่นชมบอกเออแปลกใหม่ดีน่ารักดีความคิดสร้างสรรค์ดีนะฮะ
แต่บางส่วนก็ออกจะบอกว่าเป็นความไม่เหมาะสม
บาทก็คือบาทไม่ต้องเอาอะไรมาคลุมแบบนี้
ไม่ต้องถักทอไม่ต้องมีดอกไม้ตามแฟชั่นมาประดับประดาแบบนี้
หรือว่าพระท่านยังละกิเลสไม่ได้นี่ถึงขนาดวิภาควิจารณ์กันแบบนี้นะ เออนะครับ
นี่คือส่วนหนึ่งแล้วที่กระแสของดอกมุราคามิกำลังโด่งดัง
ใช่ ยังไม่หมดนะคุณ มีคนเขาเอาดอกมุราคามิเนี่ย ครับ
เอาไปคาดหัวน้องหมาแล้วระบุข้อความแบบนี้

ใช่เขาบอกว่าไปซื้อหมูย่างหน้าบ้านแต่งตัวชุดเบาคาดผมมุคุมุคิ
คือก็ล้อมุราคามิเนี่ยนะคะบอกว่าคาดผมมุคุมุคิ สี่พันห้าร้อย บาท
ชุดแสกเวอร์สาบแช่ง เก้าพันห้าร้อย บาท

ใช่รองเท้าหุยติ๊งต้องหนึ่งแสนบาท
เดี๋ยวหมาฉลาดนะเนี่ยยืนได้ด้วยดูสิคุณ
ยังไม่จบนะที่เขาโพสต์ เขาบอกว่าแต่งกายเบาๆ แต่งแบบนี้ทุกวันแต่เงินในกระเป๋าไม่มี
อันนี้ทำเองนะพวกกระเป๋าพวกเครื่องหัวอะไรเนี่ยประดับประดาเลียนแบบกันนะครับ

ที่มาที่ไปเนี่ยจริงไม่ได้เพิ่งมาคิดนะคุณ

เป็นผลงานการออกแบบของศิลปินชาวญี่ปุ่นแนวป๊อปอาร์ต
แล้วก็จริงราคาถ้าเกิดตามป้ายญี่ปุ่น
จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เยน
คิดเป็นเงินไทยก็หกร้อยห้าสิบบาท
แต่ราคาขายที่อยู่ในไทยถ้าเกิดว่าเป็นช่วงก่อนหน้านี้
ตอนที่ยังไม่ฮิตมากนะมันมีตั้งแต่เก้าร้อยบาท
แล้วก็ค่อยเขยิบขึ้นไปตามความฮิตนะคะคุณผู้ชม
พันสองพันสี่จนตอนนี้
ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท
แต่ร้านที่สยามดิฉันเคยเข้าไปเดินถามมา
ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
แล้วสาเหตุทำไมมันถึงฮิตกันมากเพราะอะไรรู้ไหม

ศิลปิน ศิลปินเนี่ยเอามาติดเอามาประดับสูทบ้าง
ติดกระโปรงบ้างทำเป็นกิ๊บติดผมบ้าง
แล้วศิลปินที่เขามาติดอย่างคนไทยคุณโทนี่รักแก่น
คนเขาก็เลยแบบไปหาซื้อกัน

อย่างจียงหรือว่าจีดากอนจากบิ๊กแบงเนี่ย
เขาก็เอามาติดประดับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเหมือนกัน
คุณบอกไปหรือยังว่าศิลปินญี่ปุ่นคนนี้คุณทาคาชิ
แล้วก็ผลงานของเขาต่างถูกจัดแสดงไปทั่วโลก
รวมถึงถูกจัดแสดงไม่เว้นแม้แต่พระราชวังแวร์ทราย
คือเขาประยุกต์เอาเรื่องของวัฒนธรรมร่วมสมัย
ผสมผสานเข้ากับมังงะและอนิเมะ
ก็คือเหมือนกับแอนิเมะการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรพวกนี้
หรือว่าการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรนี้ผสมผสานจนได้เป็นผลงานที่ออกมานะครับ

คุณไปเดินสยามสิแล้วก็ซื้อเก็บไว้ติดกลัดปกสูตรอะไรแบบนี้

ดอกมุราคามิค่ะ นะครับแต่ว่า
ก่อนหน้านี้ที่คุณบอกว่าเพจหมิงคั่วโลกที่เขาไปสำรวจตรวจสอบ

เพื่อให้พ่อแม่ผู้ปกครองได้รู้

ใช้เงินไปขนาดไหนแล้วเงินนั้นมาจากกระเป๋าท่านหรือเปล่า

เสื้อผ้ารองเท้านาฬิกงนาฬิกา
แหวนเวิร์นสร้อยคออะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ